เอาล่ะตอนนี้รู้สึกว่าสังคมบ้านเราเนี่ย
มันเป็นสังคมผู้สูงอายุเร็วขึ้น
แล้วก็มีผู้สูงอายุในสังคมเยอะขึ้นแล้วนะคะ

บางคนไม่ได้เป็นผู้สูงอายุแต่ก็วางแผนว่า
เพราะฉะนั้นวันนี้เรามาพูดคุยกันเรื่องของการเกษียณหน่อยดีไหม

มีอะไรที่ควรหรือว่าไม่ควรทำกันบ้าง
พูดคุยกันกับคุณภาววิทย์กลิ่นประทุมผู้อำนวยการ

เห็นว่าวันนี้มาเกินเจ็ดข้อแล้วใช่ไหมคะพี่แพท

เริ่มเลย นะครับ อะไรบ้างที่เราต้องรู้งี้

ไม่แต่จริงๆเราเกษียณเนี่ยอีกสิบปีเราก็เกษียณได้แล้ว

ไม่การเกษียณคือการเลิกทำงานที่เราไม่ชอบทำ

เออถ้าอยู่ดีเราไม่ทำงานปั๊บเราไม่มีเงินเดือนเลย

แต่แต่เรานึกว่าเงินเดือนมันปลอดภัยถูกไหม อ๋อ

เพราะเรามองว่าเงินเดือนคือความมั่นคงที่จะมาในแต่ละเดือน
แต่เดี๋ยวนี้สังเกตไหมตกงานกันเต็มเลย

แล้วทำงานกันคนรุ่นใหม่ทำงานกัน สองสาม ปีก็เปลี่ยนงานแล้ว

มันเป็นมันทั้งโลกมันเป็นเทรนด์อย่างนี้ทั้งโลก

นั่นแปลว่าคุณต้องมองใหม่นะว่าเงินเดือนจริงมันเสี่ยง

ข้อที่สองโอ้โหอายุ

สังเกตไหมไม่นี่เป็นปัญหานี่นี่นี่เป็นปัญหาของโลก

คือแต่ก่อนเวลาเขาออกแบบการเกษียณว่า
พออายุ หกสิบ ปั๊บ คุณก็ คุณเกษียณได้ อืม

เพราะว่าที่ออกแบบเกษียณตอน หกสิบ เนี่ย
เพราะอายุไขของคนย้อนไปตอนที่เขาออกแบบตรงนี้
ตอนนั้นคนอายุ หกสิบ ก็ตายแล้ว

เอานี่ไม่นึกว่าคนสมัยก่อนอายุยืนกว่าคนสมัยนี้ซะอีก
ไม่ใช่แต่สมัยก่อนถ้าย้อนไปห้าสิบปีแล้ว
อายุขัยคนประมาณสักหกสิบนี่ก็ตายแล้ว

อ๋ อ มันทำให้คนใน ปัจจุบันคนที่เกิดวันนี้
เขาเขา predict ว่าคนที่เกิดวันนี้จะอยู่ประมาณ ร้อย ปี

นั่นแปลว่าที่ออกแบบเนี่ยคือพูดง่ายๆว่า ถ้า
ถ้าเราทำงานจนถึง หกสิบ เราตายปั๊บ

เพราะเดี๋ยวก็ตายแล้ว เดี๋ยวเขาไม่อยู่แล้ว

แล้วถามว่าอีก สี่สิบ ปีใครจะเลี้ยงเรา

ปัจจุบันลูกหลานเขายังเอาตัวไม่รอดเลย
จริงเศรษฐกิจช่วงนี้ไม่ดีจริงคุณผู้ชม

เงินเดือนหมื่นห้าใช้หมื่นเจ็ดแล้วไง

ก็อาจจะมีลูกสักคนหนึ่งคอยดูแลเราได้ถูกไหม

แล้วถามว่าแล้วใครจะเลี้ยงดูเรา

ข้อที่ สี่ ตรงนี้สำคัญ

มันมีการทำเงินอยู่สองแบบถูกไหม

คือหนึ่งเราก็ขายแรงงาน

การให้เงินมันทำงานแทนเรา

ซึ่งมันมีทางทางเดียวเท่านั้น

จริงคือมันฟังดูมันฟังดูยิ่งใหญ่

มันทำได้ตั้งแต่ตอนตอนเราเป็นเด็กก็ได้

อย่างที่เคยคุยกันตั้งตั้งนานแล้วถูกไหมว่า ค่ะ

เอาก็ได้เงินแต๊เอียได้เงินตุจีนมาก็

คือการลงทุนมันต้องมันต้องมาเป็นส่วนหนึ่งของของชีวิตแล้ว

มันไม่ใช่ต้องรอว่าต้องมีเงินถึงจะทำถูกไหม

ใครมีเงินก้อนเดี๋ยวสักพักมันต้องใช้
แบงค์ย่อยไม่แตกง่ายกว่าเหรอคะ
ไม่แจกง่ายกว่า ไม่เงิน
สังเกตหลายคนพยายามเก็บเงินเป็นก้อนนะเก็บไม่เคยอยู่เลย
เพราะอะไรเพราะว่าพอเรามีเงินก้อนปั๊บเรา ก็เราก็อยากจะ ใช้ถูกต้อง ก็อยากใช้ใช่ไหม อื
ข้อที่หก เราไร้ค่าหลังเกษียณเพราะงานคือการอธิบายตัวตน
ส่วนใหญ่คนเกษียณแล้วจิตตกเยอะมากเลย
คุณพ่อตอนที่เกษียณแรก อ่านหนังสืออย่างเดียวเลยอยู่ในห้อง เออ เออ
เหมือนเหมือนชีวิตหยุดชะงักเพราะว่าเคยทำแบบเดิมมาทุกปีทุกปีทุกวัน
แล้วพอถึงวันหนึ่งที่หยุดปุ๊บเหมือนเขาไปไม่ถูก
เนี่ยน่ากลัว คือถ้าเราดูนะข้อข้อที่แปดเนี่ยเจ้าของธุรกิจไม่ต้องเกษียณ
ใช่เพราะเขามีธุรกิจนี้เนาะก็ทำงานไปเรื่อย
ทำงานไปเรื่อยๆ แล้วทำงานที่ชอบด้วยถูกไหม
แต่การเริ่มธุรกิจมันไม่ง่ายนะพี่แพทย์
นี่ไงมันเลยต้องเริ่มตั้งแต่เด็กไงมันเหมือนการลงทุน
มันคือต้องวางแผนคือชีวิตเราต้องวางแผนตั้งแต่เด็กแบบนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่มันต้องเริ่มวางแผนในวันแรกที่เราเริ่มทำงานถูกไหม
ว่าว่าไม่ไม่ไม่ใช่เรารอว่าเฮ้ยเราจะถึงอายุหนึ่งแล้วเราจะมีธุรกิจไม่ใช่เลย
ถ้าอยากทำอะไรต้อง เริ่มแต่วันแรกเลย อยากเป็นนักลงทุน ต้องเริ่มแต่วันแรก อืม คือแบบนี้แปลว่า เราต้องตระหนัก
ตั้งแต่ณวันที่เรียนจบและเริ่มทำงาน
ก่อนเรียนปริญญาต้องวางแผนไว้แล้วว่าอยากจะมีอยากเป็นผู้ประกอบการ อยากเป็นอะไรแล้ว

แล้วถ้าบางคนที่เขารู้สึกว่าเขาเขาไม่เข้าใจธุรกิจเขาทำธุรกิจไม่ได้อย่างนี้พี่แพทย์มีมีไหม
ไม่มันปรับได้ไงมันอยู่ที่ว่า มันมันเหมือนบอกเราบอกว่าเราเราทำเราเป็นลูกจ้างไม่ได้จริงมันไม่ใช่ อืม อื
จริงทุกอย่างมันอยู่ที่การออกแบบว่าเราได้ออกแบบตัวเราเนี่ยถูกต้องไหม
แล้วเราก็พัฒนาไปเมื่ออยากเล่นกีฬาอย่างหนึ่งอะ

เราก็ฝึกก่อนว่าการเล่นกีฬานี้จะเริ่มยังไงวางแผนยังไง
แต่ถ้าคนฝึกมาเป็นลูกจ้างแล้ววันหนึ่งพอเกษียณปั๊บซวยแล้วสิ

เออแต่พอถามว่าลูกจ้างเปลี่ยนเป็นนักลงทุนได้ไหมเปลี่ยนเป็นผู้ประกอบการได้ไหม
ได้ตลอดเวลาที่คุณใช้เวลา ซึ่งทุกอย่างใช้ประมาณสักสิบปีเนี่ยเรา
เราสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้
ซึ่งข้อสุดท้ายเลยนะ ข้อสุดท้ายเนี่ย

คนไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยความล้มเหลวในปัจจุบันเนี่ย

แล้วสังเกตไหมคนที่ประสบความสำเร็จทุกคน

ไปอ่านหนังสือคนประสบความสำเร็จดิมีแต่เรื่องที่เขาล้มเหลวมาแล้วอะ ใช่
อ่านพวกโค้ดต่างของนักสร้างแรงบันดาลใจ
หรือว่าคนที่ประสบความสำเร็จอย่างสตีฟจ๊อปหรือใครก็ตามอะ เละเลยทั้งชีวิตเลย
คือทำอะไรก็ผิดทำอะไรก็พลาดโดนไล่ออกจากบริษัทอีก

ล้มแล้วลุก ล้มแล้วลุก ล้มแล้วลุก

ออกไปสนามรบล้มเหลวคนฟันปั๊บ

ทุกคนที่ล้มแล้วเก่งขึ้นทุกคนลองสังเกตไหม
มันได้เรียนรู้ใช่ไหมคะ เท่ากับว่าพี่แพทย์กำลังบอกว่า อย่าไปกลัวกับ มันแกร่ง
อย่ากลัวการสร้างธุรกิจ อยากทำอะไร
วางแผนเลย อืมอ่าคุณผู้ชมสิบรู้งี้อย่าให้ถึงเวลาตอนเกษียณแล้ว
แล้วยังทันอยู่ไหมพี่แพทย์ ทัน
ก็ทันถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นลอง ถูกต้อง

ยณต้องคิดแล้วล่ะไม่ใช่ว่าอายุน้อยแล้วจะ
ไม่ต้องคิดเรื่องเกษียณเดี๋ยววันนี้จะกลับไปคิดเหมือนกัน
ขอบคุณพี่แพทย์มากนะคะวันนี้
อย่าลืมนะคุณผู้ชมล้มแล้วต้องลุกพี่แพทย์ฝากไว้

ล้มแล้วท้อได้ไม่เป็นไรแต่ว่าห้ามถอยเด็ดขาดนะคะ
น่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนเลยนี่แหละ